กระพริบตาเลยเดี๋ยวจะให้ดูกันภาวะไอ้เข้ดุแล้วมันมาโผล่ตรงสาบัว
คุณปกติเราเห็นแต่อะไรนะภาพนิ่ง ภาพนิ่งเวลาเราเจอจระเข้เราถ่ายได้แต่ภาพนิ่งอะ
ใช่ค่ะ เออแล้วไม่กล้าเข้าไปถ่ายใกล้อะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยภาพนิ่งที่ให้ดู
แต่ว่าข่าวนี้มีทั้งภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวเลยอะ
คลิปเนี่ยระทึกมากคุณผู้ชมจะได้เห็นว่าจอราเข้วิ่งไล่คน
มันวิ่งเร็วแค่ไหนเอาไหมดูเลยไหม ดูเลย ดูเลยค่ะ
ตอนนี้เขาวิ่งใช่ไหมใช่
โอ้โหกล้องก็ไม่ทันได้จับจ้องมองจระเข้หรอกเพราะต้อง วิ่งหนี อะก็ต้องวิ่งก่อนสิ

ใช่จราเข้เลยค่ะ
จราเข้ล้วนไม่มีตัวเงินตัวทองผสมค่ะอันนี้
ขอดูอีกทีให้มันวิ่งคุณดูมันวิ่งเร็วไหม
คือมันเห็นแวบเดียวแต่ก็รู้ว่ามันเร็วมาก
นี่นี่นะมาถ่ายนักใช่ไหมถ่ายนักใช่ไหมเดี๋ยวงาบเลย
ดิฉันถามคุณสืบสกุลคุณว่าคนถือมือถือกับจราเข้อะไรวิ่งเร็วกว่ากันคะ
โอ้โหมันวิ่งสี่เท้าผมว่ามันเร็วกว่านะ
เนี่ยเห็นแบบนี้นะนี่เป็นจราเข้ที่จะมาเขมือบเป็ดที่เลี้ยงอยู่ตรงบ่อบัว
แล้วพื้นที่ตรงนั้นมันกว้างมากนะคุณยี่สิบไร่อยู่ที่สัตหีบชนบุรีค่ะ
ทีนี้ไปถามคนที่เขาเจอจราเข้คนแรกหน่อยดีไหม
เพราะบ่อบัวเนี่ยจะบอกว่ามันเป็นบ่อบัวที่เกษตรกรเขาปลูกไว้เพื่อจะลงไปเก็บบัว

ใช่ไงแล้วมีจราเข้อยู่แบบนี้เอาจะลงไปเก็บบัวยังไงนี่คุณดูภาพสิ
มันกว้างขวางเลยอะยี่สิบไร่ตรงนี้คุยกับคุณพักขพลหน่อย
เป็นคนเห็นจราเข้คนแรกเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะนะผมกำลังเก็บดอกบัวใส่รังโฟมเลย
กำลังจะเอาขึ้นฝั่งแล้วผมเห็นแว๊บเฮ้ยตัวเงินตัวทองนี่นะ
ตอนนั้นที่ผมคิดนะนะไม่คิดหรอกว่าเป็นจราเข้ผมก็ขยับเข้าไปขยับเข้าไปจะไปดู
ห่างกันแค่สองเมตรคุณผู้ชมเออพอเห็นตรงนั้นแหละ
ไม่ใช่ตัวเงินตัวทองและจราเข้แน่เลยตัวมันยาวสักประมาณเมตรครึ่งกับสองเมตรอะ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
เก็บบัวใช่ไหมก็เลยไปสังเกตดูน้ำไม่รั่วแต่มันมีรอยตีน
เจอรอยเท้าใหม่ อ่าเจอรอยเท้าใหม่ วันเนี้ยที่ผมพาชุดเทศบาลเขาชีจันทร์เข้าไปดูอะ เจอรอยเท้าใหม่ คือตอนนี้นะ
เชื่อว่ายังมีอยู่ยังมีอยู่ โอ้โหนี่เจ้าของบ่อบัวนะคุณ ใช่ค่ะ
วันนี้ที่ผมพาทุธเทศบาลของที่จันทร์เข้าไปดูเจอรอยเท้าใหม่
ขึ้นบกจระเข้ก็วิ่งสวนลงไปในน้ำ คุณโอ้โหเป็นช่วงจังหวะการวิ่งสวนที่แบบต่างฝ่ายต่างเอาชีวิตรอดนะฮะ เออ ใช่ค่ะ แต่เอาจริงๆนะ ตอนที่ตอนที่เห็นแบบนั้นน่ะ เรียกชาวบ้านให้มาช่วยกันจับ แต่จระเข้ มันก็ดุอะ อืมครับ

พอมาเจอรอบสองจระเข้หลุดแบบนี้ก็หวาดผวาเหมือนกัน ทีนี้อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วยมาตรวจสอบหน่อยนะคะ ว่าบ่อตรงนี้มันมีจระเข้อีกหรือเปล่านี่คุณผู้ชมดูสิรอยเท้าจระเข้ที่เขาชี้ให้ ครับ

น้ำนะฮะ ใช่ค่ะแล้วทีนี้ทางเทศบาลตำบลนาจอมเทียนเนี่ยนะตอนนี้เขาประสานไปยังประมงจังหวัดแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะหาผู้เชี่ยวชาญต้องเอาต้องเอาคนเนี่ยมาจับลงพื้นที่ไปช่วยกันจับ แต่ก็ยังไม่ได้ระบุวันที่แน่ชัดนะคะถ้าเกิดคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบแต่ต้องรีบบอกเลยนะเ พราะว่าชาวบ้านเขาหวาดผวาหมดแล้วว่า ใช ครับ อือฮึ แล้วไม่รู้ว่ามีกี่ตัวกันแน่ เนี่ย่ เออเพราะว่าเขาบอกไอ้ตัวนี้ตัวเล็กหน่อยนะเมตรห้าสิบค่ะ
แต่ไอ้รอยเท้าของอีกตัวเอ๊ะทำไมรอยเท้ามันดูใหญ่จัง มันจะมีตัวสองเมตรสาม เมตรหรือเปล่า โอ้โหถ้าตัวลูกวิ่งไล่ขนาดนี้เร็วขนาด นี้ตัวพ่อแม่คงเร็วมาก เออนะฮะอะเดี๋ยวให้หน่วยงานเนี่ยจริงๆวันนี้หน่วยงานเขาบอกว่าเขานัดหมายว่าจะลงนะ ลงไปตรวจสอบเดี๋ยวทีมงานของเราเนี่ยทีมข่าวของเราตามหน่วยงานไปดูนะฮะก็แปลว่ามันก็มีอีกสิ อันนี้มันจะ เป็นตัวลูกหรือเปล่า เออ ใช่ค่ะ อืม